ดูเหตุแทงกันตายที่พัทยากันหน่อยนะคะ

ไปสืบทราบมาว่าเมียแอบไปเกาะแก่กับครูสอนภาษาต่างประเทศ

ด้วยความหึงค่ะคุณผู้ชมบุกไปเลย
บุกไปที่สถาบันสอนภาษาแห่งนี้แล้วค่ะ
เคาะเรียกผู้ชายที่คาดว่ามาเกาะแกะกับเมียตัวเองเนี่ยนะคะ
แล้วก็บุกเข้าไปพยายามที่จะบุกเข้าไป
แต่มันเข้าไปไม่ได้เพราะว่าประตูถูกล็อกด้านใน
สุดท้ายถีบไปสองครั้งกระจกประตูแตก
เข้าไปเลยค่ะไปใช้มีดเนี่ย
กระหน่ำแทงผู้ตายนะคะ
กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง

คือตอนแรกยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุไปสำรวจตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นห้องแถวให้เช่าบริเวณหมู่บ้านร้อยหลัง
อยู่ในซอยนาเกลือยี่สิบเจ็ดจุดนี้แหละค่ะ
พบว่าวันนี้ประตูเหล็กถูกปิดลงมานะคะ
ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็เห็นว่าคนร้ายก็คือนายเกดนรงจันสิรินุสรเนี่ย
ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ห้องเช่าหลังนี้
พร้อมกับเดินถือหมวกกันน็อกลงมา
ก่อนที่จะเดินเข้าไปเปิดประตู
แต่พบว่าประตูมันปิดอยู่
ก็เลยพยายามทุบทุบหลายครั้ง
จนประตูซึ่งเป็นลักษณะกระจกมันแตกออกมา
จนสามารถเข้าไปข้างในได้
ระหว่างนั้นค่ะคุณผู้ชมนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องพร้อมกับขอความช่วยเหลือ
โดยที่มีผู้ชายสองคนเนี่ยเห็นไหม

แต่ปรากฏว่าคนร้ายถือมีดข่มขู่อยู่

ถือมีดแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะ
แล้วก็เดินกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง

เข้าไปแล้วกลับออกมา

น่าจะก่อเหตุแทงผู้ตายเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
เราไปสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
แล้วตอนนั้นชาวบ้านก็พยายามที่จะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ

เมื่อวานตอนเกิดเหตุคนร้ายเข้ามาทุบกระจกหน้าร้าน
สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
ก่อนที่จะใช้อาวุธมีดเนี่ย

คนร้ายนะยังออกมาตะโกนหน้าร้านอีกบอกว่า
ผู้หญิงมีตั้งหลายคนเสือกมาเอาเมียของกู
นี่ไงชัดเลยว่ามาจากเรื่องของความหึงหวงนะคะ
หลังจากนั้นตะโกนเสร็จปุ๊บขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ย
เคยบอกเคยเตือนผู้ตายมาแล้ว

บอกว่าเคยเตือนผู้ตายมาแล้วให้ระมัดระวัง
เพราะว่าคนนี้มือแทงไม่ธรรมดา
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
เรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับคดีความค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลนะคะ
สั่งเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย

นายเกดนรงจันสิรินุสรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
จุดแรกที่คนร้ายมาทำแผนเนี่ยก็คือ
มายืนชี้คือด้านหน้าห้องเช่า
โดยใช้เท้าถีบกระจกหลายต่อหลายครั้ง
จนกระทั่งประตูกระจกมันแตก
ก่อนจะมุดเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ตาย

พร้อมกับพยายามใช้มีดจะจ้วงแทง
แต่ตอนนั้นมีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นาน
จนผู้ตายเนี่ยล้มลง คนร้ายสบจังหวะค่ะ
ใช้มีดที่พกมาด้วยกระหน่ำแทงเข้าไปที่ตามลำตัวของผู้ตาย
หลายต่อหลายครั้งแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้ผู้ต้องหายอมรับนะคะว่า
ปมเหตุมันเกิดจากเรื่องของชู้สาวนั่นแหละ
เพราะว่ามารับรู้ว่าผู้ตายแอบมีความสัมพันธ์

ก็เรื่องนี้สร้างความอัดอั้นตันใจมานานแล้วนะ
สุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายไม่ไหวจริงอดทนมานานแล้ว

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับคนร้ายก็คือ
อาวุธมีดไปในเมืองสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรก่อนที่จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาในวันพรุ่งนี้ค่ะ